แต่ทีนี้บางคนเขาเชื่อเชื่อว่าการไหว้ยักษ์แม่ใหญ่เนี่ยจะให้โชคให้ลาบ
ยักษ์แม่ใหญ่เราเคยเล่าให้แล้วนะคุณผู้ชมนะ
แต่ถ้าใครยังไม่เคยฟังมามาดูกันว่าจะว่ายักษ์แม่ใหญ่อย่างไรกันดี
ช่วงต้นที
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือยักษ์แม่ใหญ่หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือพระนางสุพรรณอัปสร แห่งวัดนางตะเคียนจังหวัดสมุทรสงคราม โอ้ค่ะ

คชาพาพาไปมูตลอดข่าวก็พาไปมูได้เหมือนกัน
เล่าให้ฟังเป็นตำนานที่เขาสืบสืบต่อกันมาว่ากันว่าแม่เนี่ยนะคะแม่ใหญ่เนี่ยเป็น ยักษ์ในวรรณคดีที่มีหลักฐานรูปร่างเนี่ยคือตามตามที่ปั้นไว้แบบนี้เลย นะคะ อืมเออเออเออเออ
รูปปั้นและวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมตลิ่งวัดนางตะเคียนนะคะอยู่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ครับ
รูปปั้นเนี่ยเคยพังแล้วก็จมน้ำหายไปเป็นเวลานับร้อยปีอายุน่าจะสักสี่ร้อยปี จมลงไปลำในลำน้ำแม่กลองครับ
จนกระทั่งเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดมีชาวบ้านเนี่ยฝันเห็นยักษ์แม่ใหญ่ มาบอกว่าขอให้ช่วยนำขึ้นจากน้ำให้หน่อย
ชาวบ้านก็เลยนำคนดำน้ำลงไปค้นหา
จะค้นหาเท่าไหร่จะใช้วิธีไหนลากขึ้นมาก็ไม่สำเร็จ

ชาวบ้านต้องจัดพิธีบวงสวงใหญ่
เพื่อขอคำมาและบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางในการค้นหาค่ะคุณ
หลังเสร็จพิธีบวงสวงไปค้นอีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่าเจอรูปปั้นยักษ์ไม่ใหญ่ทันทีอย่างรวดเร็ว
ชาวบ้านก็เลยนำรูปปั้นยักษ์ไม่ใหญ่ขึ้นมาประดิษฐานไว้

ว่ากันว่าคนที่มีความเลื่อมใสสัทธาจะมากราบไหว้
ขอพรโดยเฉพาะขอเรื่องโชคลาภ

ขอกันสมใจปรารถนาแล้วก็จะนำสิ่งของมาแก้บนนะคะ
ของที่จะแก้บนก็ตามอัธยาศัยตามความสะดวกนะคะ
ส่วนใหญ่เขาจะเอาดอกกุหลาบสีแดงมาไหว้ใช่ไหม
ก็คล้ายกับท้าเวสุวรรณ
ใช่เพราะว่าวัดแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ
หรือว่ามีสิ่งที่เราเลื่อมสายศรัทธาอยู่เยอะท้าเวสวรรณก็มี
ส่วนด้านหลังองค์แม่ใหญ่ที่เห็นเนี่ยนะคะก็เป็นวิหารนะคะ
วิหารเก่าแก่มากภายในก็จะมีพระพุทธรูปให้กราบไหว้บูชา
เรียกว่าถ้าไปที่นี่คุ้มเลยเหมือนกัน

ใช่ ใช่ไหม ใช่ใช่ที่วัดแห่งนี้ก็คือถ้ามีโอกาสไปแล้วกัน
เพราะว่าเข้าไปในพระวิหารใช่ไหมคะ
ไปกราบไหว้พระพุทธรูปเสร็จก็ออกมาด้านนอก
ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบเคารพนับถือกันอีกมากมาย